ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะไปดูค่ะรถกระบะไปเฉียวชนเสยท้ายกับมอเตอร์ไซค์เขาอย่างจัง
แล้วคนที่เขามากับมอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยละลิ้วเลยนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นกระบะเหมือนจะลงมาดูแล้ว ขึ้นรถหนีไปเลยค่ะครับครับ
เนี่ยเขาโดนลงมาดูด้วยนะคุณ ใช่ค่ะ ลงมาดูฮะ
คือลงมาดูแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีคนที่เนี่ยเขาเสียงคน
ที่เห็นเหตุการณ์ไงเขาก็กรี๊ดดังลั่นเลย
ก็กลัวว่าคนเจ็บที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์จะเป็นอะไร
คนเจ็บสองคนนะคะ เนี่ยคนขับรถกระบะพอรู้แล้วว่าชน ใช่ฮะ
จอดแป๊บนึงก็เหมือนจะดีนะก็ลงมาแล้วไง
ลงมาดูอยู่ดีทำไมวิ่งกลับไปขึ้นรถอะแล้วไปเฉยเลยอะ
แล้วสภาพคนเจ็บนะคนหนึ่งยังพอกระดิกตัวได้
แต่คนเจ็บอีกคนแน่นิ่งไปกับพื้นเลยนะ
แล้วนี่เหตุการณ์นี้นะคะกล้องวงจรปิดตรงถนนเส้นนี้
จับไว้ได้อยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่บริเวณเส้นกาลสินยางตลาดค่ะ
จังหวัดกาลสินนะคะรถกระบะคันสีขาวนั่นแหละคุณผู้ชม
คุณผู้ชมก็เห็นแล้วเนอะว่าเขาก็ขึ้นรถกลับไปเลย

แล้วเขาก็มีกล้องหน้ารถของรถเขาเอง

แล้วเขาขับตามด้วยนะ เนี่ยคลิปนี้
คลิปนี้จะเห็นคนเจ็บนะคนหนึ่งนิ่งคนหนึ่งขยับได้
ส่วนนี้คนขับรถกระบะที่ชนเนี่ยกำลังขึ้นรถแล้ว ก็ขับหลบหนี ค่ะ เนี่ยแล้วกลายเป็นว่ารถของพลเมืองดีเนี่ยที่เขาขับมาเห็นเหตุการณ์บันทึกภาพ
เขาเห็นว่าคนขับรถกระบะสีขาวคันนั้นหนีไปก็เลยขับตามไปจนไปถึงบริเวณแยกบ้านโคกศรี
เห็นกระบะคันนั้นยูเทิร์นรถกลับไป
ใช่ค่ะข่าวนี้กลายเป็นประเด็นตรงที่ว่า
เพราะเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลบอกว่า
ถ่ายภาพของรถกระบะคันนี้ได้ชัดเจน

แชร์กันทั่วจังหวัดเลยนะฮะเพื่อที่จะตามจับกลุ่มคนขับรถกระบะคันนี้ให้ได้นะฮะ
ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ก็ตรวจสอบกับทางด้านของเจ้าของคดีนี้นะคะสพยังตลาดค่ะ
ตำรวจบอกแบบนี้ว่าคนขับกระบะคันนี้มาแล้วนะคะ
มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเขาให้เหตุผลแบบนี้ว่า
ตอนนั้นที่ไม่หยุดช่วยเหลือแล้วเขาหนีออกไปเขาตกใจ
พอเขาตกใจเสร็จเขาก็เลยออกไปจากจุดนั้นก่อน
ตั้งสติได้ก็เลยมาขอแสดงตัวแสดงความรับผิดชอบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ระหว่างสอบปากคำนะตำรวจบอกว่าเขาก็ให้ความร่วมมือดี
คนขับกระบะคันนี้เนี่ยไม่ได้มีลักษณะว่าดื่มเมาแอลกอฮอลแต่อย่างใด
ก็เลยไม่ได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ
ส่วนในรถกระบะเองก็มีกล้องหน้ารถนะคะเดี๋ยวยังเปิดไม่ได้
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวมีการยึดเมมโมรี่กล้องเอาไว้แล้ว

แล้วก็ต้องหาหลักฐานทั้งหมดนี่แหละค่ะ

มอเตอร์ไซคันนี้แล้วคนเจ็บทั้งสองคนด้วย

เขาบอกว่าผู้เจ็บเนี่ยผู้บาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่เดี๋ยวจะต้องเรียกตัวทางฝั่งคนเจ็บ
ทั้งผู้ก่อเหตุคนขับมาพูดคุยด้วยนะคะ
นัดสอบปากคำค่ะ เพราะว่าต้อง มาสรุปอืมบาดเจ็บเล็ก
บาดเจ็บเล็กน้อยเหรอฮะโอ้โหแต่เห็นแน่นิ่งไปนะ